ที่หนึ่งแตกตื่นเหมือนกันครับที่จังหวัดตากมันเป็นพิธีกรรมที่ดูแล้วมันก็บางคนอาจจะเคยเห็นแต่ ผมเองเห็นแบบนี้แล้วต้องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันหน่อยเพราะบางคนก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยอืมค่ะ
มันเป็นพิธีกรรมที่เขาทำกันเนี่ยนะครับในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนอยากจะให้ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนแล้วบางทีคุณเห็นแล้วคุณอาจจะเดาไม่ออกว่าเขาทำอะไรกัน
ในช่วงเวลากลางคืนนะครับเรียกได้ว่ามากันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าขับมอเตอร์ไซค์กันมาตอนแรกคิดว่าเป็นกลุ่มเด็กแว้น สุดท้ายมาเพื่อขับไล่ผีแม่ไม้ อะไปดูภาพเหตุการณ์ครับ อืม ฮะ
อ้าวมากันเป็นขบวนอะ เขานับรวมๆแล้วประมาณเกือบเกือบสามร้อยคน โอ้ นี่ไม่ใช่กลุ่มมอเตอร์ไซค์แว้นนะ อ่าค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มเด็กซิ่ง แต่น้ำทรงน้ำเสียงคือได้ยินเสียงโอ้ยโอ้ยโอ้ยแถมบิดเสียงแบบว่า บิดเบิ้ ลเครื่องอะ ตกใจสิครับแบบ นี้ ที่นี่ครับที่ศาลาประชาคมกลางหมู่บ้านทุ่งกงตำบล ประดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับ โวยวายกันเลยอะ เบิ้ ลเครื่อง ค่ะ
นี่คือพิธีกรรมไล่จับผีแม่ไม้คือมันมีข่าวลือแถวนี้ว่าผีแม่ไม้อารวาสเขาก็มีผู้เสียชีวิตติดต่อกันเนี่ยเจ็ดศพชาวบ้านเชื่อว่าอาการป่วยต่างที่เกิดขึ้นเกิดจากฤทธิ์เดชของผีแม่ไม้ก็เลยต้องทำแบบนี้ค่ะหรือจากลักษณะนะครับมากันเนี่ยแต่ละคนนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ
สะพายดาบมาเป็นดาบแบบว่าลงอาคมเป็นอีดาบอันใหญ่เออบางคนนี่แบกประหลัดขิกขนาดใหญ่ซึ่งไม่ได้มีประหลัดคนไหนบอกให้ทำค่ะเป็นประหลัดขิกเอามาด้วยโอ้โหคือมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับแล้วก็คนเท่าคนแก่ของหมู่บ้านเขาก็บอกว่าวิธีการแบบนี้มันอย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านที่นี่เขาสบายใจแล้วที่